คุณผู้ชมครับสำหรับอาถรรพ์ในพื้นที่ที่สุสานคนเก่ง

เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะครับในเรื่องของความเชื่อว่ามีคน
เหมือนกับเห็นดวงวิญญาณหรือได้ยินเสียงคล้ายกัน
กับเสียงคนขอความช่วยเหลือในพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งมาจากการฆ่าสังหารแล้วก็กลายเป็นผีตายโหงนะครับ
ในวันนี้เรื่องของภาพถ่ายติดวิญญาณ
พาคุณผู้ชมไปดูกันครับว่าความเชื่อส่วนนี้เนี่ย
ถ้าหากว่าไปดูกันจริงแล้วภาพถ่ายติดวิญญาณนั้นเกิดจากอาถรรพ์
หรือเป็นการปรับแต่งภาพ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณเศรษฐาโสรินครับ ภาพบุคคลลึกลับที่เกิดจากฝีมือของผู้สื่อข่าวจากสื่อสิ่งพิมพ์ฉบับหนึ่งขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิด
ตุฆาตกรรมเผานั่งยาง ยี่สิบสาม จุดในป่าสงวนแห่งชาติกุดจับ บ้านคำบอนเวียงชัย ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย
ว่าเป็นวิญญาณของผู้ที่ถูกฆาตกรรม
มาร้องขอความเป็นธรรมจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลถึงภาพที่ปรากฏ
ว่าเป็นวิญญาณหรือเป็นเพียงภาพที่มีการปรับแต่ง
ใช้เทคนิคในการซ้อนภาพ ซึ่งภาพที่ปรากฏขึ้น
สื่อมวลชนหลายแขนงนำเสนอความเฮี้ยนของวิญญาณ
ที่ปรากฏตัวกลางวันแสกๆ รู้สึกแปลก คือเป็นไปได้จั่งใดนี่นะ แต่ว่าภาพก็คือคนอีหลีเนาะ ค่ำค่ำมาเขาเจ้าก็เห็นควันไฟ
การสืบค้นของทีมข่าวเริ่มที่การเดินทางไป
นมัสการหลวงพ่อเจริญฐานยุโต เจ้าอาวาสวัดโนนส
ว่างจังหวัดอุดรธานี เกจิอาจารย์ด้านการปราบผีปอบ
แก้คุณไสยมนต์ดำ ท่านเป็นพระที่ชาวบ้านให้ความ
เคารพนับถือโดยท่านบอกกับทีมข่าวว่า
ในป่าช้าคนเก่งมีแต่วิญญาณของผีตายโหง
เฝ้าอาฆาตแค้นพยาบาทวนเวียนอยู่บริเวณนั้น
และไม่ได้ถูกสะกดวิญญาณไว้เพียงแต่รอส่วนบุญจากญาติญาติ
ถึงจะไปเกิดในภพภูมิอื่นได้
นอกจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อเจริญแล้ว
ทีมข่าวยังติดต่อไปหานายธรรมรัตน์อภิญญาเลิศวงศ์

แต่ก็ได้รับการปฏิเสธการให้ข้อมูล
ทีมข่าวจึงเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี
เพื่อสอบถามถึงบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของสถานที่
ในวันที่มีการบันทึกภาพถ่ายติดวิญญาณ
ทุกคนระบุตรงกันว่าในวันนั้นมีผู้สวมเสื้อสีเหลืองหลายคน
จากที่ทดลองไปปุ๊บมันก็จะมีต้นหญ้าที่เขาเรียกว่าต้นเมหญ้าต้นเม็ก
ครับมันจะสูงสูงแล้วมันจะซ้อนกันไขว้กัน

คือซึ่งผมได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเห็นภาพมาเหมือนกัน
เขาก็เลยอยากรู้ก็เลยให้แกไปยืน
ในระยะที่ใกล้เคียงหรืออาจไกลกว่าประมาณนี้
ว่าจะว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง
จากการสอบถามข้อมูลผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ทำให้ได้ข้อมูลว่ากล้องที่ใช้ถ่ายภาพในวันนั้น
ทีมงานจึงใช้กล้องที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน
ใช้ในการทดสอบ โดยตั้งค่าในระบบถ่ายคำนวณค่าแสง
และโฟกัสแบบอัตโนมัติ
ตั้งกล้องในจุดที่กำหนดมุมภาพให้ใกล้เคียงกับภาพต้นฉบับ
และรอเวลาให้ตรงกับเวลาที่ถ่ายภาพติดวิญญาณ
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
ผมยืนอยู่ตรงบริเวณจุดเดียวกันกับผู้ที่ถ่ายภาพติดวิญญาณได้
ณวันที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
และในวันนี้ผมจะทำการทดลองโดยบันทึกภาพนิ่งตรงบริเวณจุดนี้
และเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกัน ว่าจะสามารถบันทึกดวงวิญญาณได้หรือไม่
แดดในเวลาใกล้เที่ยงตกกระทบกับใบไม้แห้งและต้นย่าที่ถูกไฟไหม้เป็นหย่อม
สะท้อนเข้าเลนส์กล้อง สร้างจินตนาการเป็นภาพต่างๆนานา ชัตเตอร์ถูกกดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ทั้งที่จุดพบวิญญาณและจุดอื่นๆโดยรอบ รวมทั้งให้ทีมงานเข้าไปยืนอยู่ในเฟรม
ห่างจากกล้องประมาณ ยี่สิบ เมตร และ สามสิบ เมตรตามลำดับ
และนี่คือภาพที่เราทดสอบได้ทั้งหมด
ทีมข่าวไม่พบวิญญาณที่ติดเข้ามาในเฟรมแม้แต่ภาพเดียว
ทั้งหมดคงเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่สิ่งที่ยังต้องค้นหาต่อไปคือความจริงที่เกิดขึ้นกับผู้เคาะร้าย
ที่ต้องมาจบชีวิตลงที่ป่าช้าแห่งนี้
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน